คดีที่คนร้ายก่อเหตุยิงประธานวิสาหกิจชุมชนป่าสน

พอยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วประธานชุมชนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส

ตัวเองเนี่ยหนีไปกบดานอยู่ที่เชียงใหม่ตำรวจเขาประสานกันค่ะ
ระหว่างเพชรบูรณ์แล้วก็เชียงใหม่ไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ไปทำไปทำไมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเกิดจากปัญหาส่วนตัว
พูดคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันจนบันดาลโทษะเนี่ยนะคะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
เดินทางมาประสานกับตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่
ออกติดตามล่าตัวนายทงชัยหวังดีอายุสี่สิบปี
มือปืนที่ก่อเหตุยิงนายอภิรัตสินเช้าหรือเม่นอายุสี่สิบหกปี
นายอภิรัตน์เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนป่าสนบ้านเพชรดำตำบลเขาค้อได้รับบาดเจ็บสาหัส
เมื่อวานนี้เองการก่อเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ตำรวจทำงานเร็วมากค่ะเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่า
คนร้ายเนี่ยไปกบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบนดอยม่อนแจ่มตำบลโป่งแยง
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นำกำลังเข้าไปควบคุมตัวไว้ได้นะคะ
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ตำรวจได้ตรวจพบรถยนต์ของคนร้าย
จากกล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
ที่ทำให้รู้ว่าเขาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ
จากนั้นก็เข้าไปควบคุมตัวนายทงชัยผู้ต้องหายึดรถยนต์ที่ใช้หลบหนี
เป็นรถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเล็ตสีดำทะเบียนนนทบุรี
ผู้ต้องหาเนี่ย กะจะตบตาตำรวจพยายามจะหลบหนีด้วยการเอารถคันนี้
ไปให้อู่แห่งหนึ่งในตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่
เปลี่ยนสีแต่ทางอู่ยังไม่ได้ทันขูดสีขัดสีลงมือทำอะไรเลยนะคะ
สรุปรถคันนี้มันก็ยังเป็นสีดำอยู่ยิ่งง่ายต่อการจับกลุ่มไปใหญ่นะคะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าสาเหตุที่ยิงนายอภิรัตน์เพราะทะเลาะกัน
เกิดบันดาลโทษะชักปืนสั้นขนาดเก้ามมยิงเข้าไปสี่นัด
แต่กระสุนเข้าที่หน้าท้องสองนัดก็เลยทำให้นายอภิรัตน์ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จากนั้นตัวเองรีบหลบหนีไปนะคะบอกว่าจะไปหาเพื่อนที่เชียงใหม่

เบื้องต้นตำรวจสพเขาค้อจะควบคุมตัวผู้ต้องหากลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ที่เขาค้อเพชรชบูรณ์พร้อมเตรียมสอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ